ดูความเคลื่อนไหวต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้หน่อยก็แล้วกัน
เมื่อวานนี้การชุมนุมคาปาร์คนะครับที่นัดกันอยู่หลายจุดเนี่ย
หนึ่งในเส้นของการชุมนุมที่แยกราชประสงค์มีนายณัฐวุฒิใสเกลือ
อดีตแกนนำนปชเนี่ยเป็นแกนนำตรงนั้นเนี่ยนะครับ
แล้วนายนัทธวุฒิก็มาที่สามเหลี่ยมดินแดงช่วงเย็นเย็น
เพื่อมาบอกให้ผู้ชุมนุมเนี่ยยุติการชุมนุมด้วย
เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเริ่มเผชิญปะทะกับเจ้าหน้าที่แล้ว
ล่าสุดวันนี้นายเสกสกลอัตถาวงศ์นะครับ
หรือว่าก่อนหน้านี้ก็คือนายสุพรอัตถาวงศ์เจ้าของฉายาแรมโบอีสาน
เมื่อก่อนก็เป็นหนึ่งในแกนนำคนเสื้อแดงนะครับ
ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
วันนี้ไปที่กองปราบรามนะครับ
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายนัทธวุฒิ
รวมทั้งนายวรชัยเหมะด้วยในข้อหาทำผิดพรกรฉุกเฉิน
พรบโรคติดต่อและมาตราหนึ่งหนึ่งหกฐานยุโยงปลุกปั่น
นี่นะครับ คือทางคุณเสกสกลเนี่ยบอกว่ามาแจ้งความก็เนื่องจากคุณณัฐวุฒิ
ได้โพสต์ชักชวนให้ผู้คนเนี่ยมาร่วมกิจกรรมคาปาร์ค
เป็นการปลุกระดมผ่านทางเฟซบุ๊คให้ประชาชนออกมาเคลื่อนไหว

แล้วก็เชื่อว่าคุณนัทธวุฒิวางแผนเอาไว้
เพราะที่ผ่านมาเนี่ย ได้ไปร่วมชุมนุมกับนายสมบัติบุญงามอนงหรือว่าบอกกรลายจุด
แล้วก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นตลอด
ที่คุณนัทธวุฒิไปที่แยกดินแดงแล้วไปประกาศยุติการชุมนุม
คุณเสกสกลบอกว่าความจริงแล้วน่าจะเล็งเห็นให้มวลชนเนี่ย
ก่อความวุ่นวายมากมากกว่าหรือเปล่าที่แยกดินแดง
เพราะมีการใช้อาวุธมีระเบิดเพลิงมีการวางเพลิงเผาทรัพย์สินทางราชการด้วย
นี่นะฮะแล้วก็บอกว่านอกจากนี้เนี่ย
นอกจากยื่นแจ้งความดำเนินคดีทางกองปราบรามแล้ว
จะไปยื่นเรื่องกับทางปปงด้วยสำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน
เพื่อขอให้ตรวจสอบเส้นทางธุรกรรมทางการเงินของคุณนัทธวุฒิตั้งแต่ปี สองห้าห้าสาม จนถึงปัจจุบัน
เพราะสงสัยที่มาของเงินสนับสนุนในการชุมนุมว่าเอามาจากไหน
ในทุนเนี่ยเป็นคนแดนไกลหรือไม่
การที่ผมเห็นชัดเจนก็คือนายณัฐวุฒิเนี่ย เป็นนักโต้วาทีนักเล่นละครสภาโจ๊ก
ทำท่าทำทางผมจะเลิกประชุมแค่เลิกชุมนุมแค่ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น หกโมงเย็น
ทั้งที่รู้แล้วว่า เหตุการณ์มันจะบานปลายมันจะเกิดความรุนแรงวุ่นวาย
ไม่สามารถคุมม็อบอยู่คุมมวลชนได้อยู่
แต่นายณัฐวุฒิเล็งเห็นผลแล้วว่าเมื่อจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
แต่ยังคิดปลุกระดมคิดเชิญชวนคนมาชุมนุม
สุดท้ายมวลชนก็ไม่ได้เชื่อฟังมันเป็นลีลาเทคนิคเอาตัวรอดของนายณัฐวุฒิใสเกลือผมเชื่ออย่างนั้น
แล้วเงินพวกนี้ในการเคลื่อนไหวการต่อสู้ตั้งแต่อดีตนะครับปีห้าสามจนถึงปัจจุบัน นะครับ
เคลื่อนไหวมาเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ และมาวันที่สิบห้าจนยาวมาถึงวันที่สิบห้าที่มีความรุนแรงวุ่นวายเนี่ยในบ้านเมืองที่ดินแดงเนี่ย
ถามว่านายณัฐวุฒิใสยเกื้อเอาเงินมาจากไหนเอาเงินมาจากนายทุนคนไหนยังเป็นนายทุนคนเดิมจากแดนไกลหรือไม่
นะครับบอกว่าได้มอบหมายให้ทนายความ ไปฟ้องคุณเสกสกลแล้วนะครับทั้งหมิ่นประมาทพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็คดีแพ่งเรียกค่าเสียหายด้วย
โดยระบุว่านอกจากนายเสกสกลอัตถาวงศ์และอีกคน
ที่ถูกฟ้องคือนายอานนท์แสนน่าน คุณณัฐวุฒิบอกว่านายเสกสกล
กับนายอานนท์เนี่ยพูดให้ร้ายทำลายต่างกรรมต่างวาระมาหลาย
ครั้ง ที่ผ่านมาไม่ตอบโต้เพราะรู้สึกผอืดผอมแต่ว่าตอน
ให้ทีมกฎหมายเก็บข้อมูลเอาไว้และตอนนี้ได้เวลาแล้ว
จึงมอบหมายให้ทนายความไปฟ้องทั้งสองคนฐานหมินประมาทพรบคอมพิวเตอร์
และคดีแพ่งเรียกค่าเสียหายอันนี้เป็นการออกมาโพสต์ล่าสุด
ของคุณนัทธวุฒินะฮะ ค่ะทีนี้ค่ะ